มาติดตามอีกหนึ่งดราม่านะคะคุณผู้ชมสำหรับเจ้าพ่อนางงาม
นวัดอิสระไกรศีลค่ะเขาแอบกระซิบมาดังนะคะว่า
จากภาพยนตร์ที่เจ้าตัวทำเรื่องรักข้ามคานเนี่ยจะโดนพิษโควิดเล่นงาน
จนต้องเลื่อนฉายแล้วล่าสุดค่ะได้เลิกฉายเรียบร้อย
แต่ก็ไม่วายมีปัญหากวนใจไม่หยุดไม่หย่อนเพราะเหมือนว่าจะโดนกันซีนหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันจากคู่กรณีคนดีคนเดิมนี่แหละค่ะ
ที่มีปัญหากันจากช่องมากสีที่ไม่ยอมอนุมัติให้หนังได้โปรโมทตามแพลนสักที
ซึ่งหนังเนี่ยก็ใกล้จะเข้าฉายเต็มทีแล้วด้วยค่ะ
ก็จะฉายวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้ที่จะถึงนะก็ตอนนี้เหลือไม่ถึงหนึ่งเดือนแล้ว
เพราะว่าต้องผ่านบอร์ดไปเช็คข้อมูลโดยโดยลึกมาแล้วไม่ไม่ต้องผ่านนะฮะ

แต่ว่าก็คือ ผู้บริหารท่านนี้แหละครับเป็นผู้ตัดสินใจ

ก็ต้องไปศึกษามาจนทั่วแล้ว
ในเรื่องของวิธีการว่ามันมีแบบนี้มาก่อนไหม
ซึ่งก็ไม่มีไม่มีใครเคยมีมาก่อนแล้วถามคนข้างในก็ไม่มีครับ
ก็ต้องรอชมกันอีกครั้งนะคะว่าภาพยนตร์เรื่องรักข้ามคานจะได้เข้าฉายแน่เนี่ย